ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้อย่าละเลยเด็ดขาด
คิดว่าทำทุกครั้งเนี่ยรอดได้ผ่านได้นะแต่ว่ามันมีครั้งที่พลาดแล้วเจ็บหนักเลยค่ะ
ผู้หญิงคนนึงค่ะที่จังหวัดชนบุรีนะคะเป็นเจ้าของร้านคาราโอเกะ
เธอคือห้องเนี่ยอยู่ติดติดกันกับเพื่อนแต่ขี้เกียจเดินค่ะใช้วิธีปีนข้ามไปหา
เขาทำมาบ่อยนะคุณนัทพงศ์ ปีนข้ามห้องไปหาคือห้องอยู่ชั้นบน นะคะปีนข้ามห้อง
ขี้เกียจเปิดประตูแล้วก็เนี่ยค่ะคือทำทุกครั้งไม่เคยพลาด
แต่พลาดครั้งหนึ่งเจ็บหนักแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่คือเรื่องที่เป็นเหตุการณ์คนพลัดตกระเบียงเห็นไหมคะ
จากห้องนี้ไปห้องนี้ทุกครั้งมันทำได้แต่มันมีครั้งเดียวที่พลาด
แล้วเราอาจจะไม่ได้ทำแบบนี้อีกเลยนะคะนี่คืออุทาหรณ์จริงค่ะ
ทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยนะคะต้องรีบไปช่วยนางสาวมโนลกรเพชรชมพูนะคะ
อายุ สี่สิบสาม ปีเป็นชาวลาวเจ้าของร้านคาราโอเกะค่ะ
ตอนไปเนี่ยเธอนอนอยู่บนหลังคากันศาสตร์ของอาคารร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดค่ะ
แขนสองข้างหัก แล้วก็หลังเนี่ยถูกเอ่อมีแผลถูกหลังคาบาดนะคะเป็นแผลฉีกขาดฉกรรจ์เลยเนี่ย
ต้องต้องนั่งรถลงนี้ลงมาเลยนะคะเนี่ยค่ะต้องเอากระเช้าไปรับลงมาเลยค่ะ
โอ้โหนะคะแล้วก็ต้องเนี่ยต้องประถมพยาบาลเบื้องต้น
มาด้วยกระเช้าอะค่ะเพราะเอาลงมาไม่ไหวจริงนะคะ
ทุลักทุเลเลยค่ะเธออยู่บนกันศาสตร์เห็นไหมคะบาดแผล
ทางกู้ภัยไตรคุณธรรมเนี่ยบอกว่า เธอต้องการจะข้ามจากระเบียงห้องพักของเธอ
ไปหาเพื่อนที่อยู่ตึกข้างกันขี้เกียจเดินลงมาตึกข้ามตึกอะค่ะ
มันต้องลงลงมาข้างล่างแล้วเดินไปอีกตึกนึงนึกออกไหมคะ
แล้วก็ขึ้นไปหาอีกเธอใช้วิธีข้ามไปเลยข้ามจากระเบียงเอานะคะ
แล้วทำเป็นประจำแต่ว่าครั้งนี้พลาดก็เลยร่วงตกลงมาค่ะ
เขาตกลงมาได้ไงรู้ไหมครับ เขาบอกว่าเขากำลังจะข้ามข้ามห้องอะ ครับ มาอยู่ฝั่งนี้จะข้ามมาอีกฝั่งนึงอะ อ๋อ คือคือตึกนี่ติดกันใช่ไหม ใช่ใช่ครับ ห้องห้องเขาล็อกเหรอ ใช่ใช่ประมาณ อ๋อเดี๋ยวข้ามมาแล้ว โอ้นี่แหละค่ะอุทาหรณ์นะคุณผู้ชม
ระมัดระวังเลยค่ะนะคะตำรวจเนี่ยตอนนี้ก็อะไรไม่ได้อะ
ยังไม่รู้สาเหตุอื่นหรือเปล่าที่ทำให้เธอตกลงมาแบบนี้นะคะ
แต่ว่าต้องรักษาให้หายดีก่อนถึงจะเรียกตัวมาสอบสวนเพิ่มเติม
ดูซิว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยเกิดจากอะไรมีอย่างอื่นหรือเปล่านะคะ